คุณผู้ชมครับเรามาดูเรื่องของอากาศร้อนในวันหยุดแบบนี้
ถ้าเป็นคุณผู้ชมจะไปคลายร้อนกันที่ไหน

ใช่ครับที่นี่ครับเขาไปลงแขกจับปลากัน
เพราะนอกจากมันจะชุ่มฉ่ำแล้วนะฮะ
อากาศที่มันร้อนเราก็ต้องลงน้ำกัน
แถมที่นี่แต่ก่อนเคยเว้นวักไม่ให้จับปลา
เพราะตอนนี้ปลามันโตเต็มที่ก็เลยจัดงานจับปลากันเลย
แต่ละคนงัดกลวิธีในการใช้เวทมนต์เรียกปลา

นี่ฮะบรรยากาศการลงแขกจับปลาในโครงการธนาคารสินค้าเกษตร
จับปลาม่วนซื่นรื่นเริงหนองบ่อนะฮะณหนองบ่อ
บ้านห้วยเรือตำบลเซกาอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬนะครับ
นี่แหละครับโอ้โหแต่ละคนได้ปลาตัวเบล่มเลยคุณนะ
อย่างคุณพี่ท่านนี้เธอบอกว่าปลาที่จับมาได้จำนวนมาก
แล้วก็ตัวใหญ่ขนาดนี้คือใช้ยอในการจับนะจ๊ะ
ฝีมือการจับปลาของพี่ไม่แพ้พวกผู้ชายเลย
ดูสิได้ปลาเยอะเลยนะครับเอาฟังเสียงเธอหน่อยนะฮะ มี แม่ใส่หยังหานี่ สมองแล้วก็ใส่ ยกย่อบ่คะอันปลาตัวใหญ่ๆนี่แหหรือว่ายกย่อคะแม่ ย่อจ้ะ ปลาย่อแม่สิบ่ขาดบ่ บ่ขาดเด้ โอ้ ท่านนะครับ จะมารับค่าบัตรคืน ปลาดุกไม่ติดเลยนะปลาดุก แน่
แม่ก็โชว์ใหญ่เลยฝีมือการยกยอของแม่
ไม่แพ้ผู้ผู้ชายเลยหนักแม่ก็ยกไหว
ส่วนพี่คนนี้ก็ยกปลาตัวมันเริ่มโชว์เลยนะฮะ
นี่แหละครับคือแต่ละคนที่
มาจับปลาที่นี่ก็บอกว่าโอ้โหทั้งสนุกทั้งตื่นเต้นทั้งดีใจนะฮะ
แล้วก็ได้ปลาตัวโตจำนวนมากนะครับ
กิจกรรมนี้คือเปิดให้จับปลาด้วยเครื่องมือแหแล้วก็ยอเท่านั้นนะคุณ
กำหนดขายบัตรให้ผู้ใช้แหราคาสองร้อยบาทต่อหนึ่งคน
รับเสื้อฟรีไปด้วยหนึ่งตัวนะฮะ
แล้วก็ผู้ที่ใช้เครื่องมือยอนะฮะคือยอที่ปากกว้างไม่เกินสามเมตรเนี่ย
จะกำหนดที่ต้องจ่ายตังค์สองร้อยห้าสิบ บาทต่อหนึ่งเครื่องมือ

นอกจากจะได้ปลากันแล้วยังมีรางวัลพิเศษ
สำหรับผู้ที่จับปลาได้น้ำหนักมากที่สุดคุณ
คือ เงินรางวัลหกร้อยบาท แทนแทนแทนนะฮะ เท่าไหร่คะ โอ้โห
ลำดับที่สองรับเงินรางวัลไปห้าร้อยบาทแล้วก็ลดหย่อนลงมานะฮะ
ดับที่สามก็สี่ร้อยบาทลำดับสี่ก็สามร้อยบาท
ลำดับห้านี่สองร้อยบาทคือบางคนจ่ายไปสองร้อยนะคุณ
ค่าที่ไปยกยอค่าที่ไปใช้แห
แต่สุดท้ายได้ปลาตัวใหญ่มาโอ้โหไม่ต้องเท่ากับไม่ต้องจ่ายเลย

ได้เงินรางวัลแถมมาด้วยได้ปลาด้วยนะฮะ
งานนี้เซียนแหเซียนปลาจากอำเภอเซกานะครับ
แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงเข้าร่วมกว่าแปดร้อยคน
น้ำที่จับได้นะคุณในบ่อนี้มีเยอะ
ปลาจีนปลายี่สกปลาตะเพียนปลานินปลาในปลาบึกแล้วก็กุ้งกล้ามกรามครับ
การลงแขกจับปลาครั้งนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมที่สร้างความรัก
ความสามัคคีในชุมชน แล้วก็ร่วมสืบสานประเพณีลงแขกหาปลาด้วยนะครับ
คือก่อนหน้านี้เขาไม่ให้จับปลาที่นี่ไง
ปลามันก็เลยตัวโตทั้งนั้นเลย
พอมาจับกันทีเดียวได้ตัวใหญ่ทั้งนั้นนะฮะ